เมื่อช่วงสายวันนี้ค่ะครอบครัวของคุณนาธานโอมานค่ะ
ศิลปินผู้ล่วงลับนะคะ ได้เดินทางมายังมัสยิดประชาอุทิศ หกสิบเก้า เขตทุ่งครุค่ะ
ซึ่งเป็นที่ฝังร่างของนายนาธานค่ะ
เพื่อทำบุญในวาระครบรอบการจากไป สี่สิบเอ็ด วัน ตามประเพณีของศาสนาอิสลามค่ะ
โดยนางอุทัยวันคุณแม่ของอดีตนักร้องดังนั้นได้เชิญโต๊ะอีหมา
สวดลำลึกถึงลูกชายตามพิธีกรรมค่ะ
พร้อมนำต้นไม้ที่นาธานชอบประกอบไปด้วยต้นชะบาค่ะ
กุหลาบสีส้มแล้วก็ต้นกุหลาบสีแดง
รวมทั้งหมดเนี่ยสี่ต้นมาปลูกไว้ภายในกูโบหรือว่าสุสานมุสลิม
ใกล้จุดฝังร่างนาธานด้วยค่ะ
เพื่อหวังให้เป็นอนุสรลำลึกนะคะถึงการจากไปของลูกชาย
ที่คุณแม่เนี่ยก็ได้เปิดใจครั้งแรกนะคะถึงการจากไปของลูกชายว่า
เชื่อว่าลูกชายจะไปอยู่ในพบภูมิที่ดี
พร้อมย้อนถึงวันที่ลูกจากไปว่ารู้สึกเสียใจ
ที่มาดูไม่ทันดูใจลูกชายเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
ไปพบภูมิที่ดี วันนั้นเองคุณแม่

ต้องเป็นห่วงแม่ไม่ต้องเป็นห่วงแม่อืม นี่แหละค่ะความรักของคนเป็นแม่นะคะไม่ว่าจะยังไงอะไรก็แล้วแต่ความรักของแม่นั้นมีให้